หลังพระรามสองนะครับที่ไปกับพวกบุกเข้าไปในพูลวิลล่า
ไปเอาปืนตบหัวเขาไปยึดบัตรประชาชนเขาแล้วก็หนีออกมา
ล่าสุดหลังพระรามสองกับพวกมอบตัวแล้วนะครับ
หลังถูกออกหมายจับ นี่ครับล่าสุดหลังพระรามสองนะครับ
หรือว่าจิระโรธวัฒนะอายุยี่สิบเก้าปีผู้ต้องหาตามหมายจับ
เข้ามอบตัวแล้วนะครับกับพวกอีกสองคนคือนายบุญฤทธิ์จิตมา
หรือว่าท็อปตลิ่งชัน เข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับ
ทางผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีฮะ
มีของกลางปืนที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ปืนสั้นออโตเมติกแบบแมกกาซีนหนึ่งกระบอก

ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลจากคำให้การโดยเฉพาะมูลเหตุ
คาดว่าตำรวจจะนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองพัทยา
หลังเกิดเหตุตำรวจรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเพราะว่าในหลังเป็นคนที่เข้าไปในพูลวิลล่า
เป็นคนสุดท้ายสวมเสื้อสีขาวหมายเลขสามสิบสามคนนี้เข้าไปแล้ว
ส่วนกล้องวงจรปิดหน้าห้องพักบันทึกภาพกลุ่มของผู้ต้องหา
ใช้ปืนจี้บังคับผู้ได้รับบาดเจ็บให้ไปค้นห้อง
แล้วมีการทำร้ายร่างกายบริเวณหน้าห้องด้วย
มีการแกะรอยเส้นทางที่คนใช้คนร้ายใช้ก่อเหตุครับ
จึงรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่เจอรถตู้
สำหรับคนเจ็บถูกตีที่กลางศีรษะเย็บสองเข็ม
อีกคนถูกตีศีรษะใกล้หน้าผากเย็บไปสิบเข็มคนนี้
ผู้ได้รับบาดเจ็บให้ข้อมูลบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่กลับถูกทำร้ายร่างกายถูกลากเข้าไปในห้องน้ำ
เพราะว่าถามหาคนชื่อมิ้นนะครับแล้วคนชื่อมิ้นไม่อยู่ที่นั่น
ผู้สื่อข่าวไปพบกับในมิ้นอายุยี่สิบสามปี
บอกว่าผมรู้ทุกอย่างแล้วพี่ตอนเกิดเหตุแต่ผมหนีก่อน
ปีนกำแพงออกไปทางหลังก่อนด้านหลังก่อน
ทำให้เพื่อนเนี่ยรับเคราะห์ไปแทน คุณผู้ชมครับ
ตำรวจนำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านพักของในหลัง
ในซอยท่าข้ามยี่สิบแปดย่านเทียนทะเล
พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านเปิดเผยบอกว่า ก็ไปตรวจค้นแล้วไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่ชุดสืบสวนเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลว่าผู้ต้องหาเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายไหม
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม แล้วเดี๋ยวจะขยายผลเพิ่มเติมด้วย
ระหว่างที่ตำรวจกระจายกำลังตรวจค้นก็ไปเจอแม่แล้วก็แฟนของหลัง
ทีมข่าวสอบถามนางแอนอายุ ยี่สิบเก้า ปีแฟนของหลังเนี่ยเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยมีเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มารับแฟนก็คือหลังออกไป
แต่ไม่รู้ว่าไปไหนมารู้ข่าวทีวีอ้าวเป็นข่าวซะแล้วนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าแฟนของเธอไม่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เพื่อนของแฟนเนี่ยก็มีหลายกลุ่ม ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้รถตู้เอาผาดเนี่ย
เป็นของใครและใครมารับเพราะว่าครอบครัวเธอแฟนเธอ
ไม่ได้มีฐานะขนาดนั้น ส่วนสาเหตุก็ไม่ทราบ
ว่าแฟนของเธอไปมีปัญหากับใครแล้วก็ไม่รู้จักด้วยนะ
คนชื่อมิ้นท์ที่กลุ่มของแฟนเธอไปตามหาจนเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นครับ